ว่าที่ร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์ทนายความของเสียแป้งสวัสดีครับทนาย ครับขอบคุณมากฮะ ฟังเรื่องราวอัปเดตไปพร้อมๆกันครับเพราะว่ามันมีหลายประเด็นมากเลยทนายบอกก่อนหน้านี้ว่าจะไปยื่นหนังสือให้รัฐมนตรียุติธรรมด้วยกับประเด็นของเสียแป้ง จนถึงตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับยื่นหนังสือแล้วหรือยังฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ ครับ คือยื่นหนังสือนี้คือคือผมไม่ได้ยื่นหนังสือ
ก็คือมี ความประสงค์ของญาตินะครับซึ่งเขาเขามาแจ้งว่าเนี่ยหลังจากที่เขามีการ ออกคลิปไปแล้วเนี่ย เขาจะทำหนังสือ นะครับเขาจะทำหนังสือเป็นอย่างเป็นทางการ เพื่อมายื่นให้กับรัฐบาล เขายืนยันอย่างนั้นเขาบอกว่าเขาจะยื่นให้รัฐบาลเลยก็ คือพูดง่ายๆก็คือยื่นให้ให้นายกเลครับ อืม อืมยอะเงี้ยประมาณนี้ผมก็ ยังไม่ได้รับหนังสือนะครับจนมาวันนี้นะครับแต่สักพักเนี่ยก็ก็จะมีมีหนังสือ
แล้วก็ได้มีการยื่นหนังสือให้ในวันนี้แล้วให้กับผ่านไปทางท่านธนกฤษผ่านไปยังถึงท่านรองนายกสมศักดิ์แล้วก็ถึงนายกรัฐมนตรีครับ ครับคือหนังสือเนี่ยสรุปแล้วคือเป็นปิดผนึกออกมาซึ่งก็ยังไม่มีใครทราบว่าข้างในมันมันคืออะไร ยังยังก็ท่าน ธนกฤษยังไม่ยังไม่เปิดอ่านผมก็ยังไม่มีสำเนานะครับ เนื้อหาใจความข้างใน ยังไม่ ยังไม่ได้ผ่านตาทนายด้วย ปลายทางคือไปถึงนายกเลยเหรอฮะ ก็เรียนนาย
หรือเขาถูกกดดันอะไรก่อนอาจจะเอาพวกนั้นมาแก้ไข
เขาอาจจะถูกกดดันตั้งแต่อยู่ในเรือนจำ จากกระบวนการยุติธรรม อืม
แม้กระทั่ง ปีหกห้าที่ผ่านมาเนี่ยเขาร้องเรียนมาตั้งแต่ปีหกห้าแล้วนะครับ ครับ

แล้วก็อาจจะมีทรัพย์สินพอสมควรที่มีพลังที่ที่จะต่อต้านกระบวนการตรงนี้ได้ ครับผม
เดี๋ยวจะมาแกะเรื่องของรายละเอียดสาเหตุ
ที่คาดว่าน่าจะถูกกดดันจนตัดสินใจทำแบบนี้
ก่อนอันนี้มีข้อความและมีข่าวบอกว่า
ทนายยืนยันว่าเสียแป้งจะมอบตัวในเร็วๆนี้แหละ

เขาติดต่อมาหาทนายแล้วยังฮะ อ่าผ่าน

ไม่เคยตั้งแต่ออกจากคุกมานะครับ

แล้วผมก็เคยฝากบอกญาติเขาทุกคนนะครับว่า
ถ้าหากเชื่อใจผมหรือมั่นใจผมเนี่ย

หรือว่าติดต่อมาเขาก็คงอาจจะกลัวเรื่องของการเช็คอะไรต่าง

ตั้งแต่วันที่เขาเข้าเรือนจำไม่เคยได้คุยโทรศัพท์กันเลยแม้แต่ครั้งเดียว

เขาจะบอกผ่านญาติและญาติก็จะโทรมา คุย มาหาทใช่ ใช่ครับ

เวลาญาติเขาเยี่ยมออนไลน์เนี่ยเขาก็
จะบอกว่าอยากให้อาจารย์ชัชวาลเนี่ย

ผมจะเจอเขาสองที่ที่เรือนจำ

ครั้งสุดท้ายที่เจอกันนี้เมื่อไหร่ครับ

แต่เพราะเอิญว่าเขาหลบหนีไปซะก่อน
ก็เลยไม่สามารถอ่านคำพิพากษาได้

น่าจะมอบตัวเร็วๆนี้แหละ เอ่อเขา

อันดับแรกก่อนถ้าได้ได้ ในระดับหนึ่ง

เพราะมันก็มีกระแสตั้งแต่ต้นตอนแล้ว
เขาก็จะมอบตัวนะเขายัง มีเจตนาที่จะมอบตัวนะอืม

ที่ที่เขาควรที่จะได้รับ

เขาไม่เคยไม่ไม่ผิดแล้ว
วันที่มีคำพิพากษาในคดีที่ว่า

ผมยอมรับผิด พร้อมที่จะติดคุก

แล้วทำไมคนที่ที่ควรที่จะต้องติดคุกด้วย
ทำไมไม่ติดคุกอันนี้คือคือสิ่งที่สำคัญ

เขาก็ต้องยอมรับผิดเขาก็เป็นลูกผู้ชายพอ

มอบตัวต่อสู้คดี แล้วผมก็

มันมีความยุติธรรมอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะใช้

สำหรับเขาในตอนนี้ซึ่งมันเป็นวิธีการที่

ในสิ่งที่ลูกความของเราพูดไหมฮะ

แต่เมื่อหลังจากที่คลิปออกเนี่ย

เคยแค่ตัวละครที่เขาพูดไงครับ

เรื่องราวอันนี้เลยครับที่ถูกฟ้องมา

อยู่ในสำนวนที่ว่าฟ้องมานะครับ
ไม่มีเพราะฉะนั้นเรื่องราว

ไม่มีปรากฏแต่ว่าตัวละครใช่
ขออีกหนึ่งคำถามไฮไลท์ก่อนกันแล้วกันครับ

ถามว่ามั่นใจไหมนะครับ

ผมเอาเรื่องของเทียบเวลาดีกว่า

ในวันที่ ยี่สิบสี่เนี่ยตอนนี้ภาคใต้เราประสบ
มรสุม ฝนจะตกเปียกชื้นตลอด
แต่สิ่งที่เสียแป้งอยู่เนี่ย

เป็นอากาศที่ไม่ได้มีความชื้นเลย อืม

ในในพื้นที่ สวนปาล์ม

เพราะฉะนั้นมันแตกต่างกับเรื่องของสภาวะอากาศ
ทีนี้มันจะอยู่ที่ไหนแค่นั้น

แต่ว่ามันเมืองไทยมันมีไหมสวนปาล์มที่ที่มันแห้งแบบนี้ อืม

คือถ้าเป็นภาคใต้บ้านเราเนี่ย

ยังไงฟ้ามันก็ไม่น่าจะโปร่งขนาดนั้น นี้นี่

หรือกับที่หลายคนวิเคราะห์อาจจะอยู่
ประเทศเพื่อนบ้านก็ได้หรือที่มันมี
ประเทศในโลกเรานี่มีการปลูกสวนปาล์ม

ภาคเหนือภาคอีสานก็มีปลูกปาล์มอยู่นะครับหรือบนเกาะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมัน

แต่ว่าผมไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าจะอยู่ไหนหรือ

ทนายชัชวานรู้จักกับเสียแป้ง

ถ้าหากว่าสนิทหรือว่ารู้จัก

หรือว่าไปมาหาสู่กันก็ปีหกสี่
สนิทนี่คือสนิทกันขนาดไหนครับท่าน?

เขาก็เคารพนับถือผมในเรื่องของอ่า
เรียกผมอาจารย์ตลอดตั้งแต่วันที่แรกในเรื่องของ

ในเรื่องของงานเกี่ยวกับมวลชนมากกว่า

นายตำรวจนายหนึ่งที่เกิดขึ้น

เขาก็พาชาวบ้านมาร้องเรียนผม
ว่าเขาเขาถูกกลั่นแกล้งยังไง

เห็นทางเสียแป้งเขาก็เป็นผู้นำชุมชนนะครับ

ไปร้องเรียนแล้วก็ไปเอาผิดกับ กับ

ภายหลังต่อมาในคดีนั้นก็มีการเห็นว่ามีการ
ร้องทุกข์มีการถอนคำร้องทุกข์กันแล้วนะครับก็ไม่ได้ดำเนินการต่อผมก็ไม่ได้ติดตาม

ผมก็เวลาผมไปทำคดีนะครับหรือผ่านบ้านเขา

หรือว่าอาจจะไปทานข้าวสักมื้อส่วนนั้นก็ทานข้าวเที่ยง
แล้วก็คุยกันทักทายกันก็เป็นคนที่อัธยาศัยดี
แล้วผมบอกเลยว่าจิตใจนี่ก็เป็นนักเลงเป็นนักเลง
แล้วก็ถ้าเกี่ยวกับเรื่องชาวบ้านเนี่ยเขาจะลงมีนิสัยที่รักรักพวกพ้อง
แล้วก็รักชาวบ้านแล้วก็ถ้าอะไรที่ชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย
เขาเขาลงลงพื้นที่เลยแล้วก็ทำจริงๆจนอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้
ที่ที่ภายหลังจากที่เขาออกจากคุกมาเนี่ยพอเราดูในโซเชียลก็จะมีกำลังใจ
มีสาย support ทนายเรียกเสี่ยแป้งเหมือนกับในข่าวที่เขาเรียกกันไหมครับ เออนะครับนะครับ
เรียกเสียแป้งนาโนด ไม่ไม่ไม่ผมเรียกแป้งเฉยๆผม เรียกแป้งเฉยๆ เออ
แต่คนอื่นจะเรียกเสี่ยแป้งเพราะด้วยความที่เขาเป็นเจ้าของ อู่ ซ่อมรถใช่ ใช่ใช่ครับ
ผมก็จะเรียกเขาแป้งเฉยๆเขาก็เรียกผมอาจารย์
ครับ หลังจากนั้นไปยังไงมายังไงถึงมาว่าความให้กับเสียแป้งได้ครับ
พอหลังจากคดีนั้นนะครับหลังจากปุ๊บหายไปก็ที่เหลือก็ไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้
ผมก็ทราบเรื่องคดีนี้แหละว่าเขาถูกคดีนี้เหมือนกัน
เขาก็บอกว่าเขามั่นใจเลยนะว่าผมก็ถามว่าคดีนี้เป็นยังไง
คดีที่ว่าไอ้เนี่ยที่ว่าไปเขาบอกว่าไปยิงหรือไปปล้นเนี่ยบอกผมนี่นะ
จะไปปล้น บ้านผมมีเงินเยอะแยะอะไรเงี้ยผมจะไปปล้นเงิน ไปปล้น
มีเงินน่าจะหลายล้านอยู่มั้งครับ กับทรัพย์สินของเขาครับ

มูลเหตุจูงใจในการทำกระทำความผิดมัน

แล้วก็ประจักษ์พยานก็ไม่ได้ชี้

ผมก็โอเคอาสาที่จะเข้าไปทำคดีให้

เขาโดนคดีปล้นเป็นเรื่องของอาวุธปืนอะไร

ก็เลยรับว่าความให้เพราะว่า ครับ
ด้วย ข้อมูล ที่เรารู้จักเขาสามารถที่จะต่อสู้ได้

โดยที่ไม่ได้รู้เรื่องราวที่เขาพูดอัดคลิปมาเลย ชิงตัวนายจรวด มี อัยการ โทรหา พ่อคนนั้นประธาน คนนี้ ไม่ครับไม่ ไม่รู้ไม่รู้ครับ ไม่มี ครับไม่มี ครับ ไม่มีครับก็คือ เราทนายความจะต้องดูในสำนวนเป็นหลักแล้วประกอบกับความว่ามูลเหตุ
ใจเราสู้เราสู้คดีอันนี้
ได้เหรอที่คนจะสุดท้ายนะครับศาลก็พิพากษา
คลิปที่หนึ่งคลิปที่สองเนี่ย

ฮะตอนนั้น เอ่อมีความ
อึ้งนะฮะอึ้งแล้วก็มันมีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับ
พูดง่ายอัยการ ซึ่งน่าจะก็พออัยการแล้วก็จะถือว่าเป็นสถาบันที่
น่าเชื่อถือนะครับแล้วมันมีเหตุการณ์ขนาดนี้เลย
มีความเกี่ยวพันกับยาเสพติดมีความเกี่ยวพันกับอายการ
มีความเกี่ยวพันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารอย่างเงี้ยนะครับ
ซึ่งจริงมันมีตัวละครอยู่แต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกับสิ่งที่เขาต่อสู้คดีมา
เพราะฉะนั้นผมก็ถามว่ามีมีมูลไหมมันก็มีมูลซึ่งน่าจะต้องมีการแสวงหาความจริง
แล้วผมก็จึงเชื่อว่า ผมก็อาสาที่จะ พิสูจน์ตรงนี้ด้วยนะครับว่ามันเป็นความจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า

คือพอได้เห็นข้อมูลได้ฟังข้อมูลที่เสียแป้งอัดคลิประบายความในใจทั้งคลิปหนึ่งคลิปสองแล้วเนี่ย
ทนายชัชวาลก็ยังอาสาที่จะเป็นทนายสู้คดี ให้ต่อไปยินดีครับ
ยินดีครับก็เพื่อความยุติธรรมแต่ถ้าหากว่าไม่เป็นความจริงเขาก็ต้องรับผิดชอบของเขาเองครับ
สิ่งในสิ่งที่เขาพูดของเขาเองอยู่แล้ว ครับ
นี่เลยเป็นเรื่องหนึ่งที่ทนายบอกตอนแรกว่ามันมีข้อมูลที่ไม่เหมือนกันไม่ตรงกัน
ในสำนวนคำฟ้อง กับข้อมูลในคลิปที่บอก ครับ

ช็อกอะครับว่าเฮ้ยมันมันมีเรื่องขนาดนี้เกิดขึ้นเลยเหรอ นะครับ

สมมุตินะถ้าเกิดเอาเอาประเด็นว่าถ้าเกิดเขาพูดความจริงในเรื่องนี้
เพราะฉะนั้น คดีนั้นเนี่ยมันจะต้องถูกรื้อฟื้นใหม่

มันอาจจะต้องเป็นการ พยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
หรือ ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน
หรือ เขาเรียกว่าชิงตัวประกัน
หลายๆคนที่พูดอยู่ในในในในโซเชียลทั้งหมด
ในข่าวทั้งหมดจะบอกเลยว่าเสียแป้งเนี่ย

ซึ่งในข้อเท็จจริงแล้วจริงๆไม่มีเลยครับ
ไม่มีการข้อหาเกี่ยวกับการชิงตัวประกัน

ปล้นก็เหมือนชาวบ้านปล้นชาวบ้าน

ก็เหมือนนายกปล้นนายขอ
เพราะมันปล้นก็คือร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป
คนขึ้นไปก็ โดยใช้อาวุธปืนก็ปล้นได้แล้วนะครับอืม อืม
แต่จริงๆศาลก็มีความเมตตาเราก็ถือว่าระดับ
หนึ่งนะฮะศาลก็ได้ให้ความเมตตาระดับหนึ่งนะครับว่าเออมันไม่ใช่ข้อหาตามที่อัยการสั่งฟ้องมา ครับ ครับ ตัวละครที่เสี่ยแป้งพูดถึงในคลิปนั้นทนายรู้จักหมดเลยไหมฮะ

ไม่เคยพบปะหรือพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวครับ
และส่วนตัวละครที่เป็นตำรวจ
หรือเป็น นักการเมืองเนี่ย
ไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยรู้จักเลยครับ
ทุกคนครับวันนี้คุยกันเรื่องของเสียแป้ง
เพราะว่าประเด็นช่วงสุดสัปดาห์มันร้อนแรงจริงๆนะฮะ
มีคลิปหนึ่งคลิปสองที่เขาอัดคลิประบายความในใจ

ก็เลยต้องเชิญว่าที่ร้อยตรีชัชวาลบำรุงวงศ์

ที่รู้จักกับเสียแป้งลูกความของเขาเนี่ย
มาพูดคุยกันในรายละเอียดหน่อยว่ามันมีเรื่องราวอะไร

วันนี้กายมาเมื่อกี้เพิ่งเสร็จภารกิจจากข่าวเย็นใช่ไหม

แล้ว ก็ชวนคุณผู้ชมตั้งคำถามทำโพลด้วยว่าครับ
คุณคิดว่าเชื่อไหมสิ่งที่เสียแป้งเขาออกมาอัดคลิปแล้วพูดว่าเขาถูกป้ายสีคดี
อืม หนึ่งถ้าเชื่อพิมพ์หนึ่งส่งมา ครั

ก็เพราะว่าหลังจากที่ทางทนายชัดเนาะ ให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็ อืม ครับ
มีความน่าสนใจมากๆเลยคือ หลากหลายประเด็นนะนะครับอืมอืม
แล้วแล้วหลังจากที่เสียแป้งอัดคลิปอะ
มันมันเปลี่ยนทิศทางความ สนใจของข่าวไปอีกแบบนึงเลยเนาะอืม
เรายังช็อกเลยเนาะในฐานะที่ เป็นคนตามข่าวและอ่านข่าวเรื่องนี้ ใช่
ครับ เพราะว่าตอนแรกเหมือนมันจะเรื่องมันจะซาซาไป

คนที่ช็อกกว่าเราคือทนายชัชวาลครับครับ

ลูกความของผมในสำนวนคำฟ้องตอนแรกที่ได้รับทราบเรื่องเนี่ยมันเป็นคนมันเป็นคนละเรื่องเลยเนอะที่ในคลิปเลยอะ แต่ว่าพอเรื่องออกมาจากในคลิปเนี่ย อันนี้เท้าความสั้นๆอัปเดตกับกายด้วยก็คือทนายก็บอกว่าเดี๋ยวเขาก็จะเดินหน้าต่อไป ถ้านายแป้งนาโนดหรือเสี่ยแป้งนาโนดยังอยากคนละเรื่องกับที่ที่ในคลิปเลยครับครับ ครับอืม
ให้เป็นทนายสู้คดีให้ต่อ พูดถึงการต่อสู้คดีหน่อยครับ ในคดีหลักเนี่ยตอนนี้อยู่ชั้นไหนขั้น ไหนแล้วครับ ครับ ชั้นอุทธรณ์ครับเราผมได้เขียนอุทธรณ์เข้าไปในในการต่อสู้

ภาพด้วยซ้ำหรืออาจจะแน่นอนครับเป้าหมายคือยกฟ้อง ครับในชั้น สูงต่อไป ครับอืมผมในฐานะที่ผมเพิ่งเพิ่งเข้ามาเนี่ยคือในคดีถ้าตามข่าวเนี่ยอืม
คือว่าเสียแป้งนั้นเป็นคนที่ได้รับความอายุติธรรมมากที่สุด
เทียบกับทางผู้ต้องหาคนอื่นอันนี้คือถูกต้องเลย
ครับอันนี้คือในมุมของเขานะ ในมุมของเขาส่วนว่าครับครับ
คดีที่ศาลพิพากษามาแล้วเราต้องน้อมรับคำพิพากษานะครับว่า อืม
โอเคในส่วนที่เขาถูกดำเนินคดีเนี่ยเขาถูกพิพากษาแล้วว่าให้จำคุก
เราก็ ต้องเราก็ต้อง ก็ใช้กระบวนการทางยุติธรรมต่อไปแต่ในส่วนของเขาคืออืมอืม
เขาแน่นอนเจ็ดคนแต่ฟ้องเขาจริงๆฟ้องสองคน
ก็ฟ้องนายจรวดนะแต่ว่ามันแยกคนละคดี นะครับครับ
นั่นคือข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานไปนะครับส่วน ส่วนของแป้งนี่ก็คือเรื่องของปล้นนะครับ
เราก็ต้องมาพิจารณาในส่วนนี้เพราะว่าหนึ่ง อายุติธรรมคืออะไร อืม
ในความหมายของเขานะตาม ที่คลิปนะครับ ผมไม่ได้บอกว่า กระบวนการมาอายุติธรรมนะครับ ครับอืมอ่าในมุม
ของเขา ที่เขา ตัดพ้อออก มาเนี่ย ใน มุมของเขา อายุติธรรมคือหนึ่งการไม่ได้รับการประกันตัว
ตั้งแต่วันแรกที่ญาติเขาโทรมาหาว่าแล้วเขาก็มาถามว่าอาจารย์เนี่ยทำไม ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปมอบตัวเอง นะครับครับ
เขาไปรายงานตัวทุกครั้งไปพบอายการทุกครั้งและพอมาถึงวันฟ้องเนี่ย
อัยการก็มีความเห็นว่าไม่คัดค้านการประกันตัวให้อยู่ในดุลพินิจของศาล อืม
แต่อีกคนนึงกับซึ่งมีโทษร้ายแรงกว่าเขา แล้วก็ใช้หลักทรัพย์น้อยกว่าเขาครับ
รู้สึกจะสามแสนถึงสี่ก็ได้รับการประกันตัวนะครับ
พยายามกันอยู่หลายครั้งก็ไม่ได้รับการประกันตัวนะครับ
นี่นี่คือในมุมของเขา เขาก็จะถามผมตลอดว่าทำไมผมไม่ได้รับการประกันตัวทำไมผมไม่ได้รับการประกันตัว ครับ
แต่ดุลพินิจของศาลนะครับเราไปก้าวล่วงไม่ได้ ผมก็อธิบายกับเขาอย่างนี้ตลอดนะครับ
เป็นดุลพินิจเป็นดุลพินิจให้อดทนให้อดทน มันก็เลย สะสม อืม อืม
จุดนี้คือจุดที่ที่ที่บีบคั้นหัวใจเขามานานแล้วเจอผมทุกครั้งอาจารย์เดินเรื่องเดินเรื่อง
เดินเรื่องดิเดินเรื่องให้ผมเดินเรื่องผมว่าเอ้ยมันต้องมีขั้นตอน
เดินไปแล้วมันก็เหมือนกับว่าคุณยื่นไปบ่อยมันก็ช้ำ สำนวนมันก็ช้ำใช่ไหมครับ
เราค่อยหาโอเคผมก็เลยพอคำพิพากษาออกมา
แต่ถึงแม้มันจะมีจำคุกจำนวนเยอะแต่โทษแต่ละกระทงเนี่ยมันมันมันแค่สี่ปีห้าปีหกปี
ซึ่งมันไม่ได้โทษหนักเหมือนคดีปล้นคดีปล้นนี่คือสิบห้าปี
แล้วถ้าใช้อาวุธก็บวกไปอีกกึ่งหนึ่งก็ ยี่สิบ สอง ปีอืม
เฉพาะกระทงเดียว ยี่สิบสอง ปีก็ถือว่านั่นแหละคืออุกฉกรรจ์
แต่จริงที่เขาติดเยอะเนี่ยคือเพราะว่ามันมีปืน
พกพาอาวุธปืนมีอาวุธปืนสงครามอะไรเงี้ย
มันเป็นต่างกรรมต่างวาระเลยรวมสะสมกัน

หลักๆแล้วตัวของเสี่ยแป้งเนี่ยมีกี่คดีที่ทนายดูแล ครับ

แล้วก็ต้องขอย้ำนะครับว่า เหมือนกับที่เขาพูดเลย
ข้อที่จริงที่พอพูดที่เป็นที่ประจักษ์แน่นอนตรวจสอบได้

เพราะผมเป็นทนายทุกคดี ครับ
และอีกคดีหนึ่งก็คือเกี่ยวกับการฟอกเงิน
ยังไม่มีการยึดอายัดทรัพย์จากปปงหรืออะไรต่างๆ
เข้ามาหาหาเสียแป้งนะครับไม่มีครับ
อันนี้ที่บอกว่ามีเงินเป็นร้อยร้อยล้านอย่าง เงี้ย นะครับถ้ามีเงินร้อยล้านก็อืม อืมอืม
ก็น่าจะถูกปปงยึดอายัดทรัพย์
เงินต่างๆคดีหลักคือคดีปล้นใช่
คดีหลักตอนนี้คือคดีปล้น
และอีกคดีคือแรงกว่าด้วยซ้ำไป
ก็คือคดีพยายามฆ่าผู้ช่วยเจ้าพนักงาน

ในคดีที่สองนะครับซึ่งเราก็กำลังต่อสู้อยู่
ซึ่งอยู่ในระหว่างการรอฟังคำพิพากษา ครับ อืม เขา
เขาชี้แจงในประเด็นเรื่องเรื่องของการปล้น
เรื่องของการพยายามฆ่าผู้ช่วยเจ้าพนักงานยังไงบ้างครับทนาย
ในส่วนของ ปล้นเนี่ยก็คือไม่มีมูลเหตุในจูงใจในที่จะที่จะปล้น ที่เขาบอกเรา

แล้วก็คดีที่สองเรื่องของการเข้าใจผิด
เขาเป็นพลเมืองเขาบอกว่าเขาเป็นพลเมืองดีต่างหาก

เนื่องจากมันในวันนั้นมันมีการทะเลาะวิวาทกันในผับนะครับ
แล้วก็มีเหตุชุลมุนวุ่นวายกันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็เราก็ต่อสู้ว่าวันนั้นอะ เขาลงไปจับคนร้ายมากกว่า

อ๋ อ แล้วมันก็มีบุคคลคน หนึ่งนะครับ

ว่าบุคคลที่มีวิ่งออกจากกลุ่มการชุลมุนนั้นเป็นคนร้าย
แล้วเพราะเอิญวันนั้นมันมีเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกทำร้ายด้วยจริง

ถูกตีหน้าตีอะไรอย่างเงี้ยเอาใช้อาวุธปืนหรือ
ตอนหลังมาทราบว่าเป็นอาวุธปืนตีหน้าตำรวจ

จริงเขาถ้าในในคลิปตามที่เคยออกข่าว
เขามีการขึ้นรถไปแล้วนะ
คนที่ขึ้นรถไปแล้วนี่คือคนที่จะไปฆ่าเจ้าพนักงานอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นรถออกจากจากจากที่เกิดเหตุไปแล้วแล้วครับ
พอไปถึงกลางทางเพลินหยุดรถแล้วลงรถไปอีก
แล้วก็ไปวิ่งไล่ตามวิ่งไล่ตาม คนคนหนึ่ง ครับ
แล้วถ้าเกิดไปฆ่าเขาหรืออะไรอย่างนี้
แล้วตอนที่จับมันน่ามันน่าจะไม่รอดอะไรเงี้ย
แต่เขาก็จับคนคนนั้นนะครับ
ส่งให้กับกาดของของของผับที่นั่น อ๋อ
คดีนี้ที่ที่ปรากฏเป็นข่าวมาว่ามีกล้อง

ที่เหมือนกับว่าไปทำร้ายร่างกาย ผู้หญิงด้วยอะ ผู้หญิง

อันนี้ถือถ้าผมนี่ถ้าผมอย่างนี้

แต่ว่าผมก็ต้องดูว่ามูลเหตุมันคืออะไร

หรืออาจจะถูกดูหมินเหยียดหยาม

แต่ทีนี้ถ้าหากเกิดว่า
กรณีนี้ผู้หญิงหรือว่าอาจจะถูกบันดาลโทษะ
หรือ อาจจะถูกดูหมิ่นดูแคลนจนถึงขนาดเนี่ย อืมอื
อันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กัน

ต่อให้ถูกดูหมินถึง หากไม่ถึงที่สุด

คือบางคนฟังมาถึงตรงนี้หรือบางคนเพิ่งเข้ามาเนี่ยก็อาจจะงงว่า
แล้วทำไมทนายยังว่าความให้กับเสียแป้งที่เขาดูจะไปทำความผิดรุนแรงเหลือเกิน
ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบและอยู่ระหว่างการ ดูข้อเท็จจริงต่างๆนะฮะ
นายบอกแล้วนะว่าตอนแรกที่รับว่าความให้กับลูกความคนนี้นายแป้งนาโนดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่บอกว่าไปปล้นครับ
แล้วก็อีกหนึ่งคดีก็คือทำร้ายผู้ช่วยเจ้าพนักงานใช่ไหมฮะพยายามฆ่าผู้ช่วยเจ้าพนักงาน อ่าครับ
ไม่ได้มีข้อมูลเลยนะว่ามีคนโทรมาให้ไปปล้นชิงตัวผู้ต้องหาออก มาที่เป็นข่าวกันตามที่เขาพูดอะ อืมอืม
คนที่โทรหาเขาคืออัยการแล้วก็ไปชิงตัวนายจรวดออกมา แล้วจากนั้นก็ถูกตลบหลังทำไมเขาติดคุกอยู่คนเดียวคนอื่นได้ประกันตัวมีคนรอดเขาก็เลยใช้เป็นเงื่อนไขว่าถ้าหากว่าไม่จับคนเหล่านั้นเข้าคุกเขาก็จะขอไม่มอบตัวอันนี้เป็นเรื่องราวจากในคลิปที่ทนายเอง ก็อ้าวมีเรื่องนี้ด้วยเหรอเนี่ย อืม ครับ อ่า
อ่าเ พราะว่าเรื่องที่เล่านี้มีตำรวจที่เป็นตชดใช่ไหมที่ที่ ออกมาเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นด้วยซึ่งเขาอยู่ ซึ่งเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามในวันนั้นนะ เนี่ย อืมมีอดีตตชดเขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็คนก็ออกมาเริ่มยืนยัน ว่าเออสิ่งที่เสี่ยแป้งพูดเนี่ยมันก็มีเค้ามูลเค้าโครงเรื่องจริงอยู่นะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลจะถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่อย่าง ครับ อืม

ว่าถ้าหากไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่ ว่าคุณจะเป็นใครไม่ว่าคุณจะเป็นนักโทษหรือเป็นอยู่ในต้องขังอะไรก็มีสิทธิมนุษยชนเท่ากันแต่ว่า สิ่งที่เขาทำปุ๊บมันกลับไม่ไม่เป็นอย่างที่หน่วยงานภาครัฐประกาศออกมาปาวปาวอะไรเงี้ยเรื่องว่ายุติธรรมที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายอะไรเงี้ย สุดท้ายเขาก็ไม่ได้รับความเขาก็อึดอัดมาตรงนี้ หนึ่งอีกอัอืมครับ อืมอืมอืมอืมนนึงก็คือเรื่องของ การคลอดลูก อันนี้เป็นเรื่อง ครับ

เห็นว่าเสียแป้งเขาได้เห็นหน้าลูกเขาครั้งแรกตอนนั้น ครับ

ก็เขารู้สึกใจชื้นนะ
แล้วก็มีความมีเศร้าหมองนะครับว่า

ผมเนี่ยเป็นพ่อที่แย่นะพ่อที่ไม่ดีแล้วอะไรเงี้ยที่ไม่แล้วอันนี้

พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะเจอเดี๋ยวเดี๋ยวก็ได้เจอกันอะไรเงี้ย

ก็คือหวังยังหวังอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องได้ไป
หลังคำพิพากษาออกเดี๋ยวจะได้ไป

แต่ ว่าก็ได้เห็นตอนที่เขาเริ่มที่จะอะหนึ่งเดือนตัวยัง อ่า อ่านะ

จำเขาไม่เข้าไม่ให้เด็กเข้าไปอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็อันสุดท้ายก็เรื่องของคุณพ่อที่เสียชีวิต
นะครับคุณพ่อที่เสียชีวิตก็อันนี้ก็ไม่ไม่ได้ไป
นะครับหรือจริงๆเขาไม่ใช่นักโทษเด็ดขาด
ก็เลยไม่มีสิทธิในการขอออกไปนอกเรือนจำเป็นกรณีพิเศษ
เพราะว่าการขอเอาไปขอไปงานศพหรืออะไรอย่างนี้
มันขอได้แต่ต้องเป็นนักโทษเด็ดขาด

ถ้าเป็นนักโทษของเขาคือผู้ต้องขังชาย
ผู้ต้องขังชายการที่จะออกเรือนจำต้องได้รับอนุญาตจากศาล เท่านั้น เท่านั้น
แต่ถ้าเป็นเรือนจำถ้าเป็นนชแล้ว

อันนี้ไงในเอกสารเขาตอนที่เขาเขียนจดหมาย
เขาใช้คำนำหน้าเขาว่าขอไข่จุดชอ

แต่ถ้าเป็นนชก็คือนักโทษชาย
ก็คือคดีเสร็จเด็ดขาดแล้ว

ต้องคือต้องผ่านการประกันตัวเท่านั้น

ครับปกติแล้วผมถามเป็นความรู้ว่า

เราสามารถใช้เหตุผลเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ย
ขอความเห็นใจจากทางผู้พิพากษาได้ไหม

ลูกยังเด็กมากแล้วก็คุณพ่อเสีก็ก็เป็น
เป็นเป็นเหตุที่จะขอได้ครับ

บุพการีไม่มีใครดูแลเลย

แล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ทั้งชั้นต้นแล้วก็ชั้นอุทธรณ์ ครับ
ที่ทนายรู้จักกับเสียแป้งเนี่ย
เขารักพ่อและแม่มากขนาดไหนครับ

จิตใจโอบอ้อมอารีนะครับ

รักรักความรักเพื่อนรักพ้อง

อย่างนี้สาเหตุที่ที่คดีแรกเนี่ย
ก็น่าจะมาจากอุปนิสัยของเขาด้วย

ไปทันทีไม่รู้ว่าใครเอาไปไปแน่นอน
อย่างนี้เห็นไหมครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็บอกผมนะ

เป็นการส่วนตัวหรือสนิทสนมกัน

แต่มันก็มีเนี่ยทำไมเขาถึงไปไปช่วย
เพราะมันแสดงว่าไม่มีคนไปบอกเขา

ทาเชื่อเชื่อถือหรือเชื่อฟัง
แล้วก็ต้องเป็นคนที่มีบารมีสูงกว่าเขา
เสียแป้งคบคนมีบารมีเยอะไหมครับ
ก็เยอะครับตามภาพเลยครับ
ข้าราชการนะครับตำรวจทหารข้าราชการนักการเมืองนะครับ
แล้วก็คหบดีอะไรต่างๆนะครับ
แล้วก็นักกฎหมาย เขาก็มีความรู้ทางด้านกฎหมายได้อย่างหนึ่ง
คือเสียแป้งเนี่ยเป็นเป็นคนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายพอสมควรเลย
เพราะหลาย ๆ ครั้งนี้เขาจะเป็นคนเขียนคำร้องด้วยตัวเอง

ผมถึงจำได้ว่าลายมือของเขาคือเป็นลายมือแบบไหน
จดหมายที่เขียนมาและคำนำหน้าชื่อว่าขอชอนั่นคือลายมือเสียแป้งไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะเขาทุกครั้งเขา เขียน เขาเขียน จำลายมือได้เลย
แม้กระทั่งเขาเขียนคำแถลงการปิดคดีหรือคำ คำอุทธรณ์อะไรต่าง
ส่งผ่านมาในประเด็นที่สำคัญสำคัญที่เขาคิดว่าน่าจะสู่น่าจะทำ

ในคดีนี้ในคดีเขามีส่วนร่วมค่อนข้างจะสูงเลย
เพราะเวลาเราทำคดีใช่ไหมโดยหลักทั่วไปเนี่ย
ทนายความเองเป็นคนร่างนะครับในข้อเท็จจริงตามที่ลูกความ ทำข้อเท็จจริงมา
เขาก็เป็นคนเขียนด้วยลายมือเขาส่งข้อเท็จจริงมาให้ทนายแล้วก็ร่างเสร็จแล้ว
เราก็เอาไปให้เขาที่เรือนจำไปดูว่าโอเคคุณจะสู้อย่างนี้

เขาเขาเรียนกฎหมายมาไหมครับเสี่ยแป้ง เนี่ย ไม่

เพราะว่าอะไรเดี๋ยวทีมงานเราขึ้นจดหมายที่เสียแป้งเขียนด้วยลายมือหน่อยฮะ

เรื่องหนึ่งคือบอกว่าของข้างในนั้นขายแพง
ครับ อันนี้ เกินกว่าที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด
น่าจะเป็นหนังสือที่ส่งหาผมโดยตรง

ก็คือส่งหาผมโดยตรงหลังจากที่เขาบอกว่าเขาส่งที่ปปชอะไรสักอย่างแล้ว นะครับ ครับ

เขาบอกว่าเขาส่งไปแล้วแล้วทีนี้มันเงียบ

แต่พอพอผมกำลังจะไปตามนะครับมันก็ก็เกิดเหตุ ที่เขาแ หก แหกแหกห้องขังก่อน เกิดเหตุการณ์นี้ ก่อน
เพราะว่าอะไรที่ทนายทนายชัชวาลบอกก็คือว่าถ้าถ้าดูจากข้อความตอนแรกที่อ่านจดหมายนะแกะจากลายมือเนี่ย
ก็คิดว่าเขาต้องเป็นคนที่มีความรู้ด้านกฎหมายในระดับหนึ่งเลย

เอกสารฉบับนี้ไม่ใช่ลายมือเขานะ

มีพยาน ครับมี พยาน ถ้าถ้า ดูตรงนี้ จะเป็น เป็นลายมือของ อ๋อแต่ว่าจดหมายฉบับที่เราขึ้น จอไม่ใช่ลายมือของเสียแป้งอืม อืมอืม

ก็มีในในในในการร้องเรียนครั้งก่อนก่อน

แล้วก็มีใน สำนวน ผมด้วยแล้วก็ มีในสำนวนผมด้วยก่อนหน้านี้ไหมฮะอืม

เหมือนกัน เดะครับสวย มากเป็นลายมือที่สวย อื ม

ขอประเด็นเรื่องที่ว่าเสียแป้งเขารู้จัก

ให้การช่วยเหลือกับเสียแป้งด้วย

เพราะว่าล่าสุดก่อน

เขามี แผ่น

ระดับระดับจังหวัดอ่า ระดับจังหวัด ผมเข้าไป เห็นรูปโปรโมทที่แบบ ยืน ไหว้ อะนะเป็นแบบสจเป็น

สจแป้งเขาเรียกติดปากเป็นสจแป้ง

ปกติแล้วคือคนในพื้นที่คนใกล้ ตัวเรียกเสี่ยแป้ง ก็ จะเรียกเขาว่า เสี่ยแป้ง

ถ้าเป็นคนที่มีอาวุโสสูงกว่า

แล้วก็ส่วนเด็กเด็กก็จะเรียกบางครั้ง

ความประสงค์ของตัวเสียแป้งเองเนี่ยครับ
น่าจะไปไกลกว่าการเป็นนักการเมืองท้องถิ่นไหม

ก็เป็นนักการเมืองน่าจะขยับไป

เขาน่าจะสูงกว่าสจ อะไรมาก มากมาก อื ม

จากมุมมองที่ถูกมองว่าเป็นอันตภัณฑ์

เรารู้ว่าเขาเคยเคยถูกต้องโทษอะไรเนี่ยเรือนจำมาก่อน

เขาก็พยายามที่จะอัพตัวเองให้เป็น

แล้วก็สองเรื่องของการเป็นนักการเมืองท้องถิ่น

แล้วก็ธุรกิจกำลังกำลังไปได้ดี ครับ
ส่วนธุรกิจสีเทาอะไรที่ว่าโดนอ้างมาเนี่ย

และประวัติข้อมูลเสียแป้งก่อนหน้านั้นนะครับ

ก่อนที่เขาจะมาเริ่มจับธุรกิจ

ของจิตวิญญาณของเด็กวัยรุ่นมั้ง
เด็กวัยรุ่นหรือกลุ่มกลุ่มชาวบ้าน

ใช้คำว่าเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ได้ไหม

ที่ผมทราบเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องของมาเฟียเลย
มาเฟียจะต้องพวกไปข่มหรือไปอะไรอย่างนี้

ผมมั่นใจเพราะว่าก่อนเราเป็นทนายความนะครับ
ครับ ก่อนที่จะว่าความให้ลูกความแล้ว

ไม่ได้มีความเป็นอาชญากร

จะต้องเป็นเป็นอาชญากรเสมอไปอย่างเงี้ย
ผมว่าเป็นการรังแก่ทางสังคม อีกอย่างหนึ่ง อืม

ที่จะผันตัวเองไปในสิ่งที่ที่ดีขึ้น

ก็ดูนะฮะนักการเมืองบ้านเราหลายคนใช่ไหมครับ นะครับก็ก็พอเขาในอดีต ถ้าเราไปมองในอดีต ครับครับ อ่า

เป็นการดูหมินเดียดฉันเขา
แต่ต้องมองในสิ่งที่เขาทำให้ชาวบ้านแค่ไหน
แล้วทำไมเสียแป้งถึงมีชาวบ้านรักเขา
อาจจะมากมากกว่าที่ที่เกลียดเขาด้วยซ้ำไป ครับ

ไม่ได้พยายามที่จะมาสร้างภาพใหม่

แต่ว่าเรามีความสงสัยในหลายประเด็น
โดยเฉพาะหลังจากที่เสียแป้งนั้นออกมาอัดคลิปด้วยเนี่ยนะ
ปกติคำพูดคำจาเสียแป้งอย่างนั้นเลยใช่ไหมคือก่อน ใช่เลย

มึงไปเอาน้ำมามึงให้เอานู่นนี่นี่หน่อย

จะพูดเพราะมากเป็นคนที่มีสัมมาคารวะ
แล้วก็ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ

ที่ที่ทำให้ให้ให้เราผมอยากช่วยเขาแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดเขา เราเป็นกลุ่มทนายใจดี อืมๆ
วัตถุประสงค์ของการตั้งกลุ่มทนายใจดีมันเรามีทนายทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ครับ
ก็คือการช่วยเหลือชาวบ้านเป็นหลักเลย โดยที่ไม่ต้องมาว่าจ้างไม่มีเงิน
ก็ใช้กองทุนอะไรของเราไป เสี่ยแป้งเขาก็ทำคล้ายๆกับเรา ครับ
พิสูจน์ได้ตอนนั้นที่เจอกันครั้งแรกไงมันเลยเกิดความประทับใจซึ่งกันและกัน
ตัดสินใจที่จะอะว่าความให้กับลูก ก็ทำให้แล้วแต่ เราจะไม่ทำในสิ่งที่ผิดกฎหมาย
แนะนำในสิ่งที่เขาถูกต้อง ถ้าเขาอยากจะทำธุรกิจเราก็แนะนำให้เขา ครับ
เขาอยากจะทำงานด้านอะไรหรือแม้กระทั่งร่างสัญญาอะไรต่างๆ
ผมผมก็แนะนำให้เขาร่างสัญญาอย่างนี้ร่างสัญญาว่าจ้างอย่างนี้
ร่างสัญญาเกี่ยวกับรับเหมาอะไรเงี้ย ก็ก็แนะนำได้ ครับ
แต่ว่ากรณีที่เขาทำเนี่ยเราผมมองว่ามันทำไม่ถูกนะ
มันทำให้ถูกแน่นอนให้กลับเข้ามายืนยันครับว่ายังไง
ถ้าถามผมผมจะยืนยันให้เขาว่าให้เขากลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรม
แล้วเรากำลังทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้เขาครับ
ถ้าเขากลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม มอบตัว ครับ
ทางทนายจะเดินหน้าทางคดียังไงต่อ
ก็อันดับแรกนะครับก็คงต้องในคดีที่เขาอยากจะได้เนี่ย
ผมก็ต้อง รบกวนท่านท่านผู้ใหญ่ในในบ้านเมืองนะครับ
ให้รื้อฟื้นกลับมาทบทวน เพราะมันยังมีอายุความ

อายุความถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะสิบห้าปี
มันสามารถดำเนินคดีหรือฟื้นมาได้ใหม่หมด

ส่วนสิ่งที่มาปุ๊บก็ต้องไปตรวจสอบให้เขา

มันไม่ใช่เฉพาะให้เพื่อแป้งอย่างเดียว
ต้องให้สังคมได้รับรู้ว่าอ๋อจริงๆกระบวนการสั่งฟ้อง
กระบวนการตั้งข้อหาต่างเนี่ย มันมีความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะ
แต่ถ้าเกิดไปเจอปุ๊บเนี่ยนะครับไปเจอปุ๊บว่ามันมีอะไรที่ผิดปกติ
แล้วมีการแก้ไขตอนนี้ก็ยังทันครับ
อาจจะฟังเขาบ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะกลายเป็น สอง

วันนี้น้ำคำพูดของเขาอย่างเดียวนะครับ

ตัวเขาเองต้องกลับมาพิสูจน์สิ่งที่เขาพูดนะครับ

เพราะถ้าจะเอาคนอื่นเข้ากระบวนการยุติธรรมมันต้องมีพยาน ครับ
ก็ต้องมีการมาเบิกความต้องการมาเอาพยานหลักฐานมา
ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีการโทรศัพท์กันจริงไหม อ่าอ่า

แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งถ้ามีการแถลงออกมา

พอพูดอย่างนี้มันก็เริ่มสองฝ่ายไม่ตรงกันละ
พอไม่ตรงกันปุ๊บก็ต้องมีการพิสูจน์ ถูกไหมครับพิสูจน์
แต่ว่าวันนี้ทราบว่ามีมีเอกสารมานะครับ
ผมก็ก็เดี๋ยวทางทางท่านธนกิจเองแล้วก็
น่าจะมีการเปิดว่าว่าจะต้องสอบสวนใครบ้างนะครับ อืม
จะต้องไปคุยกับญาติของเสียแป้งเพิ่มเติมไหมครับ
ว่าเออข้อมูลที่ได้มาที่เขียนใส่เอกสาร
รัฐมนตรีท่านนายกอะไรก็ว่ากันไป

ผมเชื่อว่าน่าจะมี มีข้อมูล พอสมควร
เพราะการทำเอกสารเนี่ยมันจะมีความสำคัญมากกว่าการอัดอัดคลิปประมาณนี้
แล้วก็มันจะมีข้อมูลรายละเอียดพอสมควรว่าให้ไปดูตรงนั้นสิให้ไปดูตรงนี้สิ
ไม่เชื่อไปถามคนนั้นสิไม่เชื่อไปถามคนนี้สิ
จนพอสักพักหนึ่งเห็นไหมตอนนี้เริ่มมีอีกมุมหนึ่ง ในเรื่องราวอย่างที่ท่าน ผู้ดำเนินรายการทราบนะ อืม อืม
มันมีเรื่องราวของแม้กระทั่งตำรวจเอง ออกมาพูดว่าโอเคมันเป็นเรื่องจริงนะประธานติ่งเองใช่ไหมครับก็ บอกว่านั่นเป็นเรื่องจริงมันมีเรื่องจริง อืม อืม
แล้วทีนี้อันไหนที่ ที่เขาเอ่ยชื่อมาสองคนเนี่ยแม้กระทั่งพันตำรวจโทอะไรนะครับที่ออกมาที่เป็นตชด.
เขาก็บอกว่ามันมีเรื่องจริงนะมันมีเรื่องของการชิงตัวประกันกันจริง
พอมีข้อมูลแบบนี้ครับที่ออกมาจากคนรอบข้างเนี่ย ทนายสามารถทำอะไรได้เพิ่มเติมได้บ้างไหมครับ
ไปเก็บข้อมูลเอาไว้ก่อนเพื่อรอวันที่เสี่ยแป้งเขาอาจจะตัดสินใจโอเคผมขอมอบตัวแล้วเราจะได้เอาข้อมูลมาสวมแล้วเดินหน้าต่อ หนึ่งเลย
หนึ่งก็คือเรื่องของผมจำทุกข้อความที่เขาพูด เท่ากับว่าเขาเป็นการชี้ช่องให้ผมละ ชี้ช่องให้กลุ่มทนาย ครับ
แม้กระทั่งชี้ช่องให้กับอัยการ ชี้ช่องให้กับพนักงานสอบสวนนะครับหรือชี้ช่องให้กับ ผู้ใหญ่ในสตชทราบว่าเอ้ยมันต้องไปตรวจสอบ
ผมก็จะต้องไปตรวจสอบในในในส่วนของผม ในส่วนของที่เราทนายมีกรอบอำนาจอะไรที่ทางทนายไม่สามารถที่จะไปขอพยานหลักฐานและเอกสารได้ ครับ
ผมก็ยังมีสิทธิ์นะเพราะตอนนี้ผมยังเป็นทนายความที่ถูกแต่งตั้งนะครับเพียงกลุ่มเดียวนะครับทั้งสองผมก็ใช้สิทธิ์ทั้งสองคดีนะ
ไปเรียกพยานเอกสารโดยใช้ผ่านอำนาจศาล ผ่านอำนาจศาลอะไรที่เราเอามาได้อย่างเช่นอย่างเช่นอย่างเช่นอะสมมติเขาพาดพิงเรื่องของการโทรศัพท์ ครับ
ผมก็ ไปขออำนาจศาลแล้วก็ขอหมายขอเรียกพยานออกมา อืม
นั้นใหม่ ครับแต่สมมุติว่าถึงแม้ว่าจะมีการทบทวนขึ้นมาครับทนายแต่ว่า มีหลายคนมองว่านับตั้งแต่วินาทีที่เสียแป้งตัดสินใจ

ในมุมมองทนายในมุมมองกฎหมายเนี่ย

เรามีอดีตที่ที่ที่เคยนักกฎหมายเราทราบอยู่แล้ว

แล้วมีศาลลงโทษ
เกี่ยวกับเรื่องอย่างนี้แล้วนะครับ

แต่มันมีกรณีเกิดขึ้นแล้วว่า
มีการลื้อฟื้นหรือมีการสุดท้ายสั่งฟ้อง

ซึ่งก็จะไม่เกี่ยวกับการที่เสียแป้งออกจากโรงพยาบาล

ส่วนที่เขาหนีก็จะต้องถูกรับโทษเพิ่มนะครับซึ่งก็จะมีโทษไม่ไม่ไม่ไม่มาก
นะครับ ก็ผมถ้าเขากลับมาผมก็ต้องทำคำแถลงการประกอบคำรับสารภาพให้เขา ครับ
เรื่องของความที่เขาถูกกดดันอะไรไป ครับ
สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมสังเกตได้นะครับคือ

แม้กระทั่งที่บอกว่ามีการปะทะกันเกิด

ไม่ดีนะที่โชคดีนะตอนนี้เขาไม่ได้ปะทะกับเจ้าหน้าที่
แล้วเขาไม่ได้ยิงเจ้าหน้าที่

อันนี้ยังพอผ่อนหนักเป็นเบาได้ในโทษของการหลบหนีนะครับ
แม้กระทั่งน้องๆหรือทีมงานของเขาที่ช่วยนะครับ
เราก็มีการเข้าไปช่วยเหลือบ้างบางคนในเรื่องของคดี

ให้รับสารภาพหมดแล้วก็แจ้งเหตุผลต่อศาลเลยว่ามัน
มันหนีไม่ออกเลยครับมันไม่ต้องไปสู้คดีเลยครับ
ก็รับสารภาพไปด้วยเหตุผลอะไรนะคะ
เป็นผู้มีพระคุณหรืออะไรก็ว่านไปตอบแทนบุญคุณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อย่างเช่นญาติพี่น้องเนี่ยมันก็มีเหตุบรรเทาโทษอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่า ให้ให้ที่อยู่ที่กินตามตามพฤติกรรม
นับตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมจนกระทั่งถึงวันนี้ฮะ

โทรมาหาทนายบ้างหรือยังครับมีเบอร์ ที่ เป็นเบอร์เสี่ยแป้งโทรมาบ้างไหม คือ เดี๋ยวโทรโทรโท

ส่วนการ add ไลน์เนี่ยมีมี

ใครที่จะเข้ามาที่เป็นอันแปลกๆเนี่ย
เราจะคุยเราต้องรักก่อน

อาจจะมีก็ได้ นะครับอาจจะมีก็ได้แต่ว่าผมผมจะไม่รับครับ
นะครับเพราะมันเป็นน่าจะป้องกัน protect ตัวเองด้วย
ครับ แต่ถ้าเป็นอย่างอย่างพี่นักข่าวอะไรเงี้ยที่
ที่ออกข่าวไปคือเขารับเลย
พอเขารอบเรืออ้าวเฮ้ยมันเป็นเสียแป้งพอดี

แต่ก็ก็ต้องก็ต้องนั่นแหละก็น่าเป็นห่วงนะ

ก็ น่าจะเห็นว่าท่านธนกิจก็บอกว่า
อยู่ในการคุ้มครองของ ของของของรัฐแล้วนะ ครับ ครับ
ผมเห็นทางทนายออกรายการเมื่อช่วงบ่ายก่อนหน้านี้

ก็บอกว่าคิดว่าเสียแป้งเนี่ย
หน้าเผลอๆเนี่ยดูรายการ
ดูทนายให้ข้อมูลอยู่ตอนนี้ด้วยผมเชื่อ ผมเชื่อ

เขาดูการเคลื่อนไหวของของบ้านเมืองเรานะ
ดูการเคลื่อนไหวของของผม ว่าผมทำในสิ่งที่ผมรับปากไว้ไหม ครับ
ครับ ที่เขาขอมาว่าผมทำไหมหนึ่งก่อนเพื่อสร้างความมั่นใจว่า
หนึ่ง ยังมีคนที่จะช่วยเหลือเขายังมีคนที่ พร้อมที่จะให้ความยุติธรรมก็คือ
อย่างน้อยก็มีผมนะครับแล้วก็ทีมงานของผมแล้วก็มีแล้วผมก็ทำในสิ่งที่ที่ผมนี่ได้แล้ว
หนึ่งแน่นอนผมจะช่วยเหลือเขาทางคดี ทั้งคดีเดิมคดีเก่าและคดีที่เขากลับมา ครับ
เราก็จะทำให้ตลอดนะครับนะคะให้ตลอดรวมทั้งคนที่เขาห่วงใย
เหมือนกระทั่งเด็กของเขาอะไรอย่างเงี้ยเช่นนี้ก็ห่วงใยว่าช่วยด้วยนะ
น่าจะช่วยกันด้วยใจมากกว่านะครับเราช่วยด้วยกันด้วยใจผมก็โอเคก็ยินดีให้

มันเป็นนโยบายของของทางพรรคของผม พรรคชาติรุ่งเรืองกราบได้เนาะ ครับครับครับ

ให้การยืนยันและให้ ความมั่นใจแบบนี้นะครับ อืม

พูดคุยกันได้ประมาณนี้ขออนุญาตขอบคุณทนายอีกครั้ง
แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าเพราะทนายเกริ่นๆมาก่อนหน้านี้แล้วว่า
น่าจะมีข่าวดีไม่ใกล้ไม่ไกล

ก็อยู่ขึ้นอยู่กับท่านทางทางทางรัฐบาลแล้วครับว่า
แต่ผมมั่นใจนะผมมั่นใจหลังจากที่ที่มีลักษณะอย่างนี้
เขาทำในสิ่งที่เราร้องขออะไรด้วย
ถ้าคุณมีอะไรคุณก็ทำให้มันถูกต้องตาม กฎหมายซะอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาดูว่าท่านรัฐมนตรีจะแถลงแถลงว่ายังไง
สิ่งที่เขาที่เสียแป้งเขาเรียกร้องมาคืออะไรบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอทั้งทางท่านธนกิจ

ถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่าเขาต้องการอะไร

แล้วผมมั่นใจว่า

ไม่มีใครหนีได้ตลอดชีวิต

ถ้าติดคุกนะครับติดคุกเอาแค่ยี่สิบปี ก็ห้าสิบเจ็ดปีครับ

เขาก็จะออกมาเห็นไหมเขาก็มามาให้ สัมภาษณ์เขาว่าดูดูเขาเป็นตัวอย่างสิ กลับตัวกลับใจ
เขาสุดท้ายเขามอบตัวเนี่ยเขาก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเสร็จแล้วเขาก็ออกมาสู่สังคมได้อย่างอย่างสง่าผ่าเผยด้วย
แต่ถ้าอย่างนี้คุณก็เราก็จะหนีตลอดชีวิต

ทนายความของเสี่ยแป้ง
โปรดติดตามตอนต่อไป